ข่าวดีของครอบครัวของพี่มิ๊กแล้วก็พี่เบ้นเลยนะคะ
เพราะว่าลูกสาวคนที่สองเนี่ยตามมาติดเลยนั่นเองนะคะ
ชื่อว่าน้องปรางค่ะช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คุณแม่เบ้นก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวผ่านไอจีส่วนตัวนะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าน้องปรางลูกสาวคนเล็กของครอบครัวเรามาแล้ว
หนัก สามพันหกร้อยสามสิบหก กรัมสูง ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
ตอนนี้เข้าเต้าคุณแม่ไปเรียบร้อยแล้วนมแม่ก็มาพร้อมให้หนูกินตั้งแต่มื้อแรกเลย
เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่นะลูกนะคะ
บรรดาชาวเน็ตต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวฮิรัญญติติกันด้วยเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงด้วยนะจ๊ะพี่เบ้นพี่มิ๊กค่ะ
นี่ก็เป็นโซ่ทองคล้องใจเส้นที่สองของบ้านนี้นั่นเองนะคะน่ารักน่าชังมากจ้า
มิกยังไม่ทันจะหายเหอะน้องปริมเลยนี่ต้องมาเหอะน้องปรางต่อแล้วนะคะคุณผู้ชม